คุณผู้ชมค่ะพาไปดูตัวตึงเออไม่ใช่ตัวตึงแบบปวดเมื่อยนะ
ตึงระยองกลับมาอีกแล้วไม่ใช่คนเดิมที่ร้องเพลงตีกลองด้วย
คนนี้เป็นคนใหม่เป็นคลิปที่คุณผู้ชมน่าจะได้เห็นกันบ้างแล้ว
คุณผู้ชมเนี่ยสาวคนนี้ค่ะเธอเดินมาจู่เนี่ย
ไม่รู้ร้อนหรืออะไรอุ๊ยชุดสวยจังเลยเอาไงดี
ฉันก็ถอดเปลี่ยนมาตรงหน้าร้านเลยสิคะ
ห้องลองไม่ต้องริมถนนก็ได้เหมือนกัน
ถอดร่างเลยแล้วจะไปหยิบชุดแดงที่หุ่นมาใส่

คือเป็นคลิปที่ถูกแชร์ไปก่อนหน้านี้
คุณผู้ชมเป็นภาพจากวงจรปิดร้านขายเสื้อผ้าแห่งหนึ่งนะฮะ
ที่ถนนราชบำรุงจังหวัดระยอง
สาวร่างทบคนนี้เดินเข้ามาปุ๊บจู่ก็แก้ผ้าอยู่หน้าร้านตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นเลย
แก้ผ้าตัวเองไม่พอพยายามจะถอดชุดจากหุ่นโชว์อีก
เอามาสวมใส่เจ้าของร้านมาเห็นตะลึงตะลึงตะลึงตะลึง
คือเจ้าของร้านอยู่ข้างในร้านอยู่แล้วนะค่ะ
ไม่ใช่เจ้าของไม่อยู่นะแต่ชุดโชว์มันต้องตั้งอยู่หน้าร้าน
ผู้หญิงคนนี้มาถอดแล้วจะมาสวมใส่ชุดโชว์เนี่ย
ปรากฏเจ้าของร้านตะโกนทำอะไร ทำอะไร เออ

ก็เลยสวมใส่ชุดตัวเองเดินกลับไปถือตุ๊กตาไปหนึ่งตัว

มีอีกร้านร้านแรกไม่สำเร็จใช่ไหมไปต่อ
เจ้าของร้านขายเสื้อผ้าอีกร้านหนึ่งถ่ายสาวคนนี้คนเดิมเลยค่ะ
เข้ามาที่ร้านถอดเสื้อเปลี่ยนเสื้อผ้าห้องลองไม่ต้อง
คราวนี้ถอดต่อหน้าเจ้าของร้านเลย
ลูกค้าอยู่เหรอหลายคนไม่เป็นไรไม่แคร์ค่ะ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยตัวตึงระยองสอง
หลังจากพบตัวค่ะเจ้าของร้านก็เล่าให้ฟังว่า
เธอเป็นพลเมืองดีนะเป็นคนที่คอยติดตามข่าวว่า
สาวร่างทวมคนนี้เดินทางหายไปอยู่ที่ไหน

สาวคนนี้ไปนอนที่หน้าบ้านของคุณโอมาแล้ว
หน้าร้านเสื้อผ้าเนี่ยก็มีพฤติกรรมน่าเป็นห่วงคืออะไร

แล้วก็ปัสสาวะอยู่หน้าบ้านเลอะเทอะไปหมดเลย
ครั้งต่อมาพอคุณโอเจ้าของร้านเจออีกครั้ง
พยายามจะพูดจาตะล่อมว่าเออ
เขาอยู่ที่ไหนเป็นใครมาจากไหน
เพื่อจะแจ้งเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคม
แล้วก็ความมั่นคงของมนุษย์เข้ามารับตัวพมนะฮะ

มาพี่บุ๊คพมมาแล้วมาเกลี้ยกล่อมแล้วก็รับตัวสาวคนนี้ไปนะฮะ

ไปไหนเอาไปส่งโรงพยาบาลก่อน
แต่กว่าจะพาไปได้ยากนะไม่ใช่ง่าย
เธอไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้ไม่ยอมให้ใครจับตัวเลย
แต่เรียกร้องขอพบเจออยู่คนเดียว
เจอใคร ขอเจอป๋าเสมอ
อยากจะเจอป่าเสมอก่อนคนเดียวเลย
ป๋าเสมอ ป๋าเสมอที่ว่านี่เขาเป็นตำรวจสายตรวจสภ.เมืองระยองค่ะเออนะคะเนี่ย
พอเจอกับป๊าเสมอมาถึงปุ๊บใจเย็นลงเลย

น่าจะแบบเคยเห็นเคยเจอกันกับป่าเสมออยู่ตามข้างทางนะคุณผู้ชมนะ
แต่ดูนะผู้หญิงคนนี้น่าจะเป็นสาวแฟชั่นเหมือนกัน

ไม่รู้ว่าเอาเสื้อผ้ามาจากไหนอีกเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่บอกว่าสาวคนนี้เป็นคนไข้จิตเวทค่ะ
หนีออกมาจากโรงพยาบาล

ทำไมป่าไม่มองเขาเลยอะ

ไงป่าก็ต้องมองก้มต่ำนิดนึง
แล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าสาวคนนี้เขาเป็นคนไข้

หนีออกมาเนี่ยสี่ห้ารอบแล้วตามจับกันเหนื่อยอยู่เหมือนกัน
เจ้าหน้าที่ก็เลยพาตัวไปส่งรักษาที่โรงพยาบาลระยอง
เพื่อรักษาอาการป่วยต่อไปแล้วก็แจ้งญาติญาติมารับตัวด้วยนะคะ

ใช่ถ้าเกิดเจอแบบนี้เธอเอาพูดจริงอีกมุมนึง
ถ้าจะมองเป็นเรื่องตลกมันก็อีกอย่างหนึ่ง
ถ้าดูตามคลิปเฉยแต่ปมลึกเบื้องหลัง

เธอก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่น่าสงสารที่ต้องการความช่วยเหลือเหมือนกัน

ฉะนั้นเนี่ยญาติพี่น้องดูแลใกล้ชิดหน่อยนะคะ